ราคาน้ำมันค่าไฟใช่ไหมขึ้นแต่ว่าในช่วงหยุดยาวแบบนี้ครับค่ะ
ขึ้นทางด่วน ขึ้นทางด่วนฟรี เดี๋ยว มาเช็คกันสักหน่อยคุณผู้ชมถามหน่อย เดือนนี้เที่ยวกันเหนื่อยไหมฮะไป เที่ยวกันเหนื่อยไหม อ๋ออ๋ อยังมีข่าวดี อืม
ทำงานสบายอยู่ในกรุงเทพไม่ต้องเดินทางไม่ต้อง

พี่หยุดสิคะ พี่หยุดสิคะ อะไรนะ ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดอมอ่านแทนหมด
ทางเดียวที่พี่เบิร์ตจะได้หยุดก็คือป่วย

พระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม
สายบางปะอินนครราชสีมาเป็นการชั่วคราวนะ
ตั้งแต่ช่วงอำเภอปากช่องไปจนถึงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา
ระยะทางเนี่ยคุณผู้ชมฮะหกสิบสี่กิโลเมตร
จะให้บริการแบบเดินรถทางเดียววันเวย์นะ

จำดีๆคุณผู้ชมวันนี้กับวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นช่วงขาออกจากกรุงเทพ

ให้ใช้ช่องทางขาออกช่วงกิโลเมตรที่หกสิบห้าครับ
มันจะเป็นตรงข้ามศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์อำเภอปากช่อง

ส่วนช่วงที่คนกลับเข้ากรุงกันละ
ช่วงวันเสาร์กับวันอาทิตย์ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม

จะเปิดให้ใช้ช่องทางขาเข้าครับ
จุดแรกทางขึ้นทางด่วนในอำเภอขามทะเลสอ
ส่วนอีกจุดหนึ่งคือจุดต่างระดับสีคิ้วครับ
ทั้งสองจุดนี้จะเดินทางไปถึงจุดลงทางออกเดียวกันก็คือ
ก็คือทางพิเศษเฉลิมมหานคร สิบเก้า ด่านด้วยกันครับ
ทางพิเศษศรีรัฐอันนี้สามสิบเอ็ดด่านแล้วก็ทางพิเศษอุดรรัฐยาสิบด่าน
ทางด่วนทั้งสามสายนี้จะยกเว้นค่าผ่านทางแค่วันเดียว

ครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีที่ผ่านมาแล้วไปจนถึงเที่ยงคืนของคืนวันนี้นะ
ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางช่วงวันหยุดยาวครับ
แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนด้วยที่จะกลับภูมิลำเนา

อย่าไปหยุดหรือชะลอจอดถ่ายรูปเป็นอันขาดนะครับ
เขาไม่ให้ทำนะฮะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้